ไปดูความเคลื่อนไหวการชุมนุมของกลุ่มรัศดร

คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
อยู่บนสะพานลอยแถวยูเนียนมอร์

มีเวทีอยู่ด้วยนะครับเอาเชิญครับคุณวิมลวันครับ
คุณภาคภูมิและคุณอรัชพรคะวันนี้ต้องบอกว่าเวทีการปราศัย
เวทีการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามนั้น
ขณะเดียวกันนะคะในวันนี้การเคลื่อนขบวนของกลุ่มราษฎรหก
ที่มีการปิดแยกลาดพร้าวมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ก็ทำให้การจราจรนั้นปิดไปโดยปริยายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดของกลุ่มราศดรหกสาม
ที่ขณะนี้มีการชุมนุมอยู่ที่บริเวณห้าแยกรัฐพร้าว
ค่ะ และมีถนนหลายสายที่ เรียก
ตอนนี้นะคะเวทีปลาใสของกลุ่มผู้ชุมนุมมวลชนราษฎรหกสามนั้น
ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการแสดงของวงดนตรี
เพื่อประชาธิปไตยสลับกับการปราศัยของแนวร่วมของกลุ่มราศดรนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ที่เราเห็นอยู่ในเวทีนั้น
ก็คือนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้พานุพงศ์นะคะ
ที่กำลังมีการปลาใสอยู่บนเวทีกลางห้าแยกลาดพร้าว
โดยการปลาใสของแก่นำในวันนี้ก็มุ่งประเด็นไปที่กลิ่นกลิ่นไอ
ของการทำรัฐประหารของผู้มีอำนาจที่แท้จริงที่วนอยู่ในรัฐบาลนะคะ
ขณะที่เวทีปลาใสย่อยอีกสี่เวทีนั้น
ก็ตั้งอยู่ห่างกันเป็นระยะเพื่อที่จะปราศัยโจมตี
การทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาค่ะ
ไฮไลท์สำคัญเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ก็คือเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
หลังจากที่มีการร่วมกันชูสามนิ้วแล้วก็ร้องเพลงชาติร่วมกัน
กลุ่มราศดรก็ได้มีการเปิดเวทีปราศัย
ซึ่งนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการตั้งเวที
เป็นเวทีปลาใสที่ใช้เครื่องเสียงใหญ่กลางแยกลาดพร้าวเลยทีเดียวนะคะ
โดยแก่นำที่เปิดเวทีบอกว่าวันนี้คือการซ้อมการต่อต้านรัฐประหาร
และระบุว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารของประเทศไทยในทุกครั้ง
จากนั้นก็มีการเคลื่อนกองทัพเป็ดจากหน้าสวนสมเด็จย่า แปดสิบสี่ พันศา
มายังเวทีใหญ่ที่กลางแยกลาดพร้าวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการทำรัฐประหาร
โดยจำลองว่าโดยจำลองว่าเป็ดนั้นเปรียบเสมือนกองทัพทหารนะคะ
เคลื่อนเข้ามาทำรัฐประหารโดยที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะมีการต่อต้าน
ส่วนแกนนำที่เห็นเข้ามาร่วมในเวทีในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย
นายชินวัฒน์จันกระจ่างแนวร่วมคนรุ่นใหม่นนทบุรี
นายทัศพงศ์แก่ดำรวมไปถึงนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์
ที่มาบันเลงเพลงให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการคลี่คลายบรรยากาศ

หรือว่าไม้พานุพงศ์ที่กำลังปลาใส
ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะคะ

ก็คือที่ห้างยูเนียนมอร์นะคะมีการปิดให้บริการไปแล้ว

ที่ปิดการจราจรชั่วคราวไปตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
อย่างไรก็ตามในส่วนของการเปิดการจราจรของห้าแยกลาดพร้าว
ต้องหลอกว่าแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุม
จะมีการประกาศยุติการชุมนุมเมื่อใดนั่นเองค่ะ

ตอนนี้กลับไปที่คุณภาคภูมิและคุณอรัชพรค่ะ